มาดูอีกหนึ่งเรื่องแต่ทีนี้เด็กคนนี้น่าสงสารนะ
ก็คือเป็นเด็กทารกอายุเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ถูกพ่อแท้ปล่อยให้นอนตากยุงอยู่ในสาลาริมทาง
ไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยนะอยู่ในสาลาริมทาง

ครับคือยังเลี้ยงแหละเลี้ยงลูกอยู่
แต่ว่าเอาไปนอนใส่เปรย์ไว้ในสาราแบบนี้

ไม่มีค่ะก็นอนอยู่ในเปรย์แบบนี้ผูกไว้ที่สาราริมทางแบบนี้
กลางคืนชาวบ้านไปเห็นทนไม่ไหวจริง
ค่ะก็เลยร้องเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
นายอัครสารรักษาชนประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง

นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือทารกเพศชายอายุเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
นอนอยู่ในเปรย์ผ้าแบบนี้นะคะ
เปรย์นี้ผูกอยู่ที่สาราริมทางริมคลองลำรีซอยจ่าพยนต์

ตามร่างกายพอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พลิกซ้ายพลิกขวาดู
มีตุ่มสีแดงขึ้นอยู่หลายจุดแล้วนะคะ
ทั้งที่ต้นขาข้างขวาแก้มทั้งสองข้างก็มี
คาดว่าจะเกิดจากยุงกัดหรือว่าแมลงกัด
ใกล้กันพบพัดลมแบบตั้งโต๊ะหนึ่งตัว
เปิดจ่อมาที่ทารกน้อยและมีขวดนมวางอยู่ข้างหนึ่งขวด
แต่พอไปถึงพบเด็กอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ไม่พบผู้ปกครองหรือคนที่ดูแลเด็กเลย
ภายในสาราพบที่นอนข้าวของเครื่องใช้อื่น
เป็นจำนวนมากแบบนี้เหมือนมีคนอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าเขาไม่อยู่ในขณะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นเปิดเผย

พ่อชื่อนายนำที่สาราแห่งนี้อยู่มาแบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ซึ่งพ่อของเด็กก็จะปล่อยให้เด็กนอนอยู่แบบนี้
ไม่ค่อยได้สนใจอะไรแต่ก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่ง
ก่อนหน้านี้ทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

แต่เนื่องจากแม่ของน้องไปรับกลับออกมาจากมูลนิธิ
แล้วก็เอามาให้ผู้เป็นพ่อรับเลี้ยง
แต่สุดท้ายก็ปล่อยให้อยู่ตามยฐากรรมอย่างที่เห็นค่ะ
ฟังเสียงประหลัดอำเภอที่เข้าไปในเหตุการณ์ค่ะ
เบื้องต้นทางอำเภอบางบัวทองนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่
ว่าพบเด็กถูกเลี้ยงทิ้งไว้ที่บริเวณสาราริมคลอง

ก็พบเด็กอายุประมาณ เจ็ดเดือนนะครับเป็นเพศชายครับก็ลักษณะเบื้องต้นก็ ถูกยุงกัดนะครับมีรอยเป็นตุ่มแดงทั้งหมดซึ่งสอบถามก็ยังไม่พบพ่อของเด็กหรือแม่ของเด็กนะครับก็ถูกทิ้งไว้คนเดียวคาดว่าพ่อของเด็กน่าจะไปข้างนอกทิ้งทิ้งทิ้งน้องไว้อยู่คนเดียวครับ
เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็พยายามอุ้มน้องให้นมน้องดื่มน้องก็ร้องไห้จ้าเหมือนกันเลยนะคะ
จะเป็นแต่ถ้าอุ้มเนี่ยคุณพ่อมือเก่าเหมือนกันนะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ

นี่รอยยุงกัดนะคะถ้าดูจากลักษณะแบบนี้แล้ว

หลังจากนี้ไปจะติดตามเรียกมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากพบว่ามีการทารุณกรรมต่อเด็กจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

เด็กเจ้าหน้าที่บอกว่าจะนำตัวส่งสถานสงเคราะห์เด็กปากเกร็ดให้ดูแลต่อไปค่ะ